คุณผู้ชมคะหน้ากากอนามัยที่เราสวมใส่กันทุกวันนี้สำคัญไหม?

แล้วเวลาจะไอต้องถอดมันออกไหม

ทุกคนเข้าใจตรงกันแต่ลุงคนนี้บอกไม่เข้าใจ
ถอดแล้วก็ไอในร้านสะดวกซื้อด้วยค่ะ

เอาของมาวางแล้วแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
น่าจะเกิดอาการคันคอหรืออย่างไรไม่ทราบ

อ่าแล้วก็ไอเลยนะคะแคกนะคะนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมทำเอาน้องพนักงานร้านสะดวกซื้อ

ของลุงแกด้วยนะกระเด็นกระจายไปบนพื้นทั่วเลยค่ะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อคราวนี้ก็เลยตัดสินใจถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ภาพนี้คลิปนี้ที่เราได้ดูเนี่ย
เขาเอามาโพสต์ไว้พร้อมกับข้อความดุเดือดเลย
เอาเฉพาะเท่าที่อ่านออกอากาศได้
ใจความจับได้ประมาณนี้ว่า
มนุษย์ลุงในภาวะการระบาดของโรคตอนนี้ไอเปิดหน้ากาก
และทิ้งสารคัดหลังที่พื้น
เหตุเกิดในร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันย่านราชพฤกษ์
ไอเปิดหน้ากากพอพนักงานเตือนกลับบอกว่า
เรื่องของกูพวกมึงจะตายหรือไง
แน่นะคะแน่นอนว่าพฤติกรรมแบบนี้
ชาวเน็ตบอกว่าไม่โอเคเลย

โดนปรับสักหกพันน่าจะมีจิตสำนึกมากขึ้นนะคะ
บางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าไอ้ใบเขียวที่ออกจากปากลุงเนี่ย

เมาท่อมหรือเปล่าแล้วแกก็มาเดินแบบนี้ค่ะ
โอ้นี่ไงนี่ไง นี่นี่นะคะ

และที่สำคัญตำรวจในพื้นที่หรือว่าเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เนี่ยต้องไปปรับด้วยนะแบบนี้นะ

วัตถุประสงค์ของการใส่หน้ากากอนามัย
ก็คือป้องกันไม่ให้สารคัดหลังของเราเนี่ย

ฉะนั้นถ้าจะไอก็ไออยู่ในนี้เถอะครับ

แล้วเวลาจะทิ้งก็มัดให้เรียบร้อย

บอกเขาสักหน่อยว่านี่เป็นหน้ากากอนามัย

เขาบอกว่าชั้นเดียวนะเดี๋ยวนี้ป้องกันไม่ค่อยได้แล้วนะ

แล้วก็เอาหน้ากากผ้าทับอีกชั้นหนึ่งด้วยนะคะ